คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
เราเคยนำเสนอปัญหานี้ไปเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
คือมีวัดบางวัดนะคะอาจจะไม่รับในการทำพิธีชาปนกิจศพ
อาจจะด้วยหลากหลายเหตุผลไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย
หรือว่าไม่รู้กระบวนการหรือวิธีการหลวงพี่น้ำฝนท่านเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมค่ะ
ยืนยันว่าทางวัดไม่ปฏิเสธนะคะแล้วก็จะมีการดูแลเรื่องของมาตรฐาน
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระหว่างการประกอบพิธีชาปนกิจศพด้วยนะคะ

ตัวเลขสถิติของจำนวนผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า
ที่ยังคงแตะอยู่ที่หลัก สองพัน คนติดต่อกันหลายวัน
และเสียชีวิตเฉลี่ยหลักสิบคนต่อวันเป็นปัญหาที่ต้องรีบแก้
แม้รัฐบาลจะออกมาตรการในการคุมเข้มของการแพร่ระบาด
แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อยังไม่มีทีท่าที่จะลดลง
อีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นคือการหาวัดเผาศพ
หรือหาสับปะเลอทำศพที่วัดหลายแห่ง
ไม่กล้ารับชาปนกิจศพผู้ป่วยโควิด
พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์กิติจิตโตหรือหลวงพี่น้ำฝน
เจ้าอาวาสวัดไผลล้อมจึงทำวัดต้นแบบของการเผาศพผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
โดยใครถูกปฏิเสธในการเผาศพขอให้ติดต่อมาที่วัดไผลล้อม
โดยทางวัดยินดีจะจัดการพิธีศพให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่อยากจะจัดพิธีชาปนกิจหรอกครับแต่มันเป็นไปไม่ได้
ในวัฏจักรของการเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย วัดไผ่ล้อมเนี่ยพร้อมตลอดเวลานะครับ
ขอให้ท่านแจ้งความจำนงแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ขึ้น แล้วก็ติดต่อมาอันดับแรกนะครับ
ต้องมีใบมรณบัตร นะครับระบุชัดเจนว่าจะทำพิธีชาปนกิจที่ วัดไผ่ล้อม
บัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนของผู้ตาย
บัตรประชาชนของผู้มาติดต่อ
อย่างนี้อาตมาภาพยินดีที่จะช่วยเหลือแล้วโดยที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
สำหรับขั้นตอนการประกอบพิธีศพผู้ติดเชื้อไวรัสชนิดนี้
หลวงพี่น้ำฝนยอมรับว่าได้ปรึกษาคณะสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ แพทย์และสาธารณสุขประจำจังหวัดนครปฐม
ทางวัดมีความมั่นใจและกล้าที่จะรับจัดพิธีให้ได้
โดยขั้นตอนของการทำศพนั้นเมื่อรถกู้ชีพนำร่างผู้เสียชีวิตมาถึงบริเวณวัด
รถจะต้องจอดที่ริมบันไดทางขึ้นเมนเผาศพ
ก่อนที่จะพ่นรอบโลงศพ และมีการยกโลงศพออกจากรถ และรีบนำเข้าสู่เตาเผาทันที
เมื่อลงศพบรรจุร่างผู้เสียชีวิตเข้าเมนแล้ว
เจ้าหน้าที่วัดจะนำน้ำยาฆ่าเชื้อพ่นทางเดินที่ศพเคลื่อนผ่าน
หลังร่างถูกนำเข้าเมนเผาศพแล้วทางวัดจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมศพ
ตามหลักศาสนาพุทธก่อนจะจุดเตาเผาศพโดยใช้เวลาไม่เกินสามสิบนาที

แนวทางจัดการศพผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสชนิดนี้
เมื่อศพออกจากโรงพยาบาลจะต้องมีการเก็บศพไว้ในถุงซิป
กันน้ำอย่างน้อยสองชั้นและหลังบรรจุศพลงถุงซิปแล้ว
จะต้องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออีกหนึ่งรอบ

แต่ในร่างของศพจะยังมีสารคัดหลังของเชื้อไวรัสนี้อยู่
และเชื้อสามารถแพร่กระจายได้
ระหว่างออกจากโรงพยาบาลจนถึงเตาเผา
ห้ามเปิดถุงเก็บศพโดยเด็ดขาด
และในพิธีทางศาสนาจะไม่มีการอาบน้ำศพ

ส่วนขั้นตอนการเผาหรือฝังศพนั้น
จะไม่ก่อให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อไวรัสได้
นางคำทิพย์สายทองอายุสี่สิบปี
เธอยอมรับว่าตกใจและกลัววัดไผลล้อม

แต่เมื่อหลวงพี่น้ำฝนมาอธิบาย
มาทำความเข้าใจกับคนในชุมชน
ทุกคนก็ไม่มีใครติดขัดอะไร
เจตนารมณ์ของหลวงพี่น้ำฝน
และก็เชื่อมั่นในความปลอดภัยที่ทางวัดทำนั้น

ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะ
แต่ก็ต้องทำยังไงได้อะมันมาเองอะ

และก็ยังไม่มีใครที่จะหาวิธี
ที่จะหยุดการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสได้
อีกทั้งวัคซีนก็ยังเป็นเรื่องไกล
ตัวประชาชนคนไทยในเวลานี้

และให้พึงตระหนักไว้ตลอดเวลาว่า
ควรที่จะกันไว้ดีกว่าแก้